ไปต่อที่จังหวัดบูริรำนะฮะที่บูริรำเนี่ยเขามีกลุ่มวัยรุ่นเขาชอบออกไปรวมกลุ่มกันเป็นเด็กแว้นนะครับรถแต่งสิ่งตีสองตีสามตีสี่เนี่ยกำลังออกไปสิ่งกันเลยแว้นกันดังสนันตำรวจตามไปจับกลุ่มได้สืบสวนขยายผลว่าอู่ไหนรับแต่งรถให้ก็ไปเจอเจ้าของอู่แล้วที่สำคัญเจ้าของอู่นั่
ความเร็วการท้าทายกฎหมาย โอ้โหตำรวจบอกง่ายเลย ง่ายเลย ไม่ต้องไปสืบอะไรมากมายคุณเป็นคน เชิญชวนแล้วคุณก็ให้วัยรุ่นไปแต่งรถกับคุณใช่ไหม ค่ะ

เพราะว่าประชาชนเขาเห็นคลิปนี้เขาไม่สบายใจ
ร้องเรียนกันมาเยอะว่าโอ้โหวัยรุ่นจับกลุ่มกัน
แข่งรถในทางสาธารณะถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งแปดสายบุรีรำนางรอง
ช่วงระหว่างบ้านหนองมะเขือหนองเกียบหลักกิโลเมตรที่สิบสองถึงสิบสามนี่แหละ
อยู่ในพื้นที่ของตำบลสแก่โพรงอำเภอเมืองบุรีรำ
เขาจะไปรวมกลุ่มกันตีสองตีสามตีสี่ครับไม่หลับไม่นอนนะฮะ
ภาพที่เห็นเนี่ยยี่สิบห้าธันวาคมนะก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
และโพสต์ลักษณะเชิญชวนให้วัยรุ่นไปร่วมกันประลองความเร็วแข่งขันกัน
แล้วก็โพสต์คลิปด้วยขณะที่มีการแข่งขันประลองความเร็ว
แล้วแน่นอนรถมันก็แต่งซิ่งมาแหละนะฮะ
ตำรวจเห็นคลิปนี้เห็นโพสต์นี้ต่างนานาครับ
เห็นไหมว่าชื่ออะไรหนุ่มน้อยใช่ไหมสืบเลยครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำส่วนที่กำลังการสืบ
แล้วก็ไปสืบหาต้นต่อได้ว่าเฟซบุ๊คคนชื่อหนุ่มน้อยเนี่ยคือใคร
ก็ปรากฏว่าไปเจอเจ้าของอู่แต่งรถจักรยานยนต์ซิ่ง
เป็นคนโพสต์เชิญชวนให้คนไปร่วมแข่งขันกันโดยใช้ชื่อว่านุ่มน้อย
ชื่อจริงเขาคือเจษดาประโลมรำอายุยี่สิบเอ็ดปี
เปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ชื่อว่าอู่ช่างหนุ่ม
ซ่อมไปซ่อมมาเออคนที่มาซ่อมส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นเนอะ
แก๊งเด็กแว้นเนอะเออมามาแต่งรถกันไหม
เดี๋ยวไปลองขับรถซิ่งกันไหมอะไรแบบนี้
ก็เปิดอยู่ที่อำเภอกระสังนะสุดท้ายตำรวจก็ต้องอนุมัติศาลออกหมายจับเขา
เพราะว่าคนที่ทำอู่รถแล้วก็ไปแต่งรถซิ่งถือว่ามีความผิดด้วย
แล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ในการแข่งขันได้หนึ่งคัน
พร้อมทั้งยึดรถจักรยานยนต์ยึดชิ้นส่วนรถยนต์ที่ไม่มีเอกสารยืนยันมาได้ทั้งหมด
คันไม่รู้ว่าของใครเหมือนกันเนี่ยทั้งหมดเลยเป็นของกลางนะฮะ
สอบส่วนช่างหนุ่มยอมรับผมก็เป็นคนโพสต์คลิปแล้วผมก็เป็นคนในคลิปนี่แหละฮะ
ขณะที่แข่งรถจักรยานยนต์บนทางสาธารณะจริง
ริงนะตำรวจก็มีการจับกลุ่มอีกคนนึง อีกคนนึงเขาเป็นคนที่เวลาจะแข่งรถกับคุณจะมีคนให้สัญญาณ
เอาธงไว้ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็สับธงลงอันนี้เป็นคนให้สัญญา อ่าปล่อยตัวคนนี้ชื่อว่า กฤษดาบุรงรำอายุ ยี่สิบห้า ปีอันนี้โดนจับด้วยนะฮะ ปล่อยตัวใช่ไหม
กิจสดาโดนแจ้งจับในข้อหาพร้อมจัดให้มีการแข่งขันและแข่งขันรถในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
กิจสดาถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนส่งเสริม
สนับสนุนส่งเสริมให้มีการแข่งรถในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนกลุ่มคนที่ร่วมแข่งขันเดี๋ยวตำรวจก็จะสืบสวนขยายผลจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ต่อไปนะครับ